เย็นวันนี้นะครับมีฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก
จะบุกไปเยือนสุพรรณบุรี เอฟ ซี ครับ

เปิดบ้านเจอกับบุรีรัมยูเนเต็ดแชมป์เก่านะครับ
ซึ่งนัดแรกเสมอกับชนบุรีมาสองต่อสอง
สถิติการพบกัน สิบสอง นัดบุรีรัมย์ไม่เคยแพ้
เป็นการชนะเจ็ดและเสมอกันห้านัด

เกมนี้ต้องรอเช็คความฟิตของจักรพันธ์แก้วพรม

ฟิลชาวเวียดนามก็จะเป็นตัวเลือกในแดนกลาง
ขณะที่สุภาชัยใจเด็ดและสุภโชคสารชาติ
ที่เกมนัดเปิดสนามทำคนเดียวสองประตูพร้อมลงเล่นครับ

ศูนย์ต่อ ศูนย์ ครับทศตวรรณศรีปานรอเช็คความฟิตของแอเดอร์สันดอสซันโตสกองหลังชาวบราซิลขณะที่เกมรุกฝากความหวังไว้ที่คู่หน้าต่างชาติอย่างโจนาธานเฮสกับเคลตันซิลวาครับ ขณะที่ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับในช่วง สิบแปดนาฬิกาวันนี้
จะลงเตะในศึกไซปลัสครับ
โดยเกมแรกนั้นไทยโชว์ฟอร์มดี

และย้ำกันอีกครั้งในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดให้แฟนๆได้รับชมนะครับ
มีนาคมไทยจะเจอกับจีนเจ้าภาพนะครับ
ลงสนามเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที
ส่วนวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมหากไทยชิงที่ สาม
จะถ่ายท่อสดเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาที

ก็จะเริ่มถ่ายทอดในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ